ได้ประเมินรายได้จากการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ
ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ สองล้านสี่แสนล้านบาท
แล้วก็ได้จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยว
คนที่ สามสิบ ล้านอย่างอบอุ่น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
หวงจุนยี่วัย ยี่สิบแปด ปีและสามี

ทันทีที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
ในฐานะนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบ ล้าน
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวไทยในปีนี้
บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจ

ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองที่มาเยือนไทย
โดยประทับใจผลไม้ที่อร่อย

เหมาะกับการพักผ่อนในวันหยุด

หรือทททและผู้สนับสนุน
ได้มอบรางวัลเป็นตัวเครื่องบินไปกลับ
จากจีนมายังกรุงเทพมหานคร

จำนวน ห้า คืน โทรศัพท์สมาร์ทโฟน

รวมถึงจัดรถลีมูซีนส่งถึงที่พัก ปีที่แล้วเรามีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางประเทศไทย ยี่สิบเก้าจุดแปด ตอนนั้นคุณหวงจุนยี่นั้นซึ่งเดินทางมาจากกวางโจวก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนแรก
นะครับคนที่ สามสิบ ล้านของประเทศไทย หวังว่าแคมเปญนี้จะเป็นการสร้างการรับรู้นะครับแล้วส่งมอบสิ่งดีๆนะครับคุณหวงเจินยี่กลับไปต่างไปเมืองจีนก็จะส่งความรู้สึกดีๆว่าประเทศไทยนั้น
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนเสมอนะครับ กิจกรรมทุกล้านคนลุ้นเที่ยวฟรีเมืองไทย จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน
เพื่อเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชิงบวกให้กับประเทศไทย
ผู้ว่าการทททบอกว่าหลังการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญ
ผู้ประกอบการไทยได้เร่งปรับปรุงการบริการด้านการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพมากขึ้น
ซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา สามสิบสอง ล้านคน
และรายได้จากการท่องเที่ยว สองล้านสี่แสนล้านบาท ตามเป้าที่วางไว้
ส่วนปีหน้าตั้งเป้าหมายรายได้จากการท่องเที่ยวไว้ที่ สองล้านห้าแสนล้านบาท
ส่วนปีหน้า ทททจะเน้นประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น
อย่างแคมเปญเที่ยวไทยเท่ที่จะเปิดตัวในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
เป็นการชูวัฒนธรรมไทย ผสมผสานนวัตกรรม สี่จุดศูนย์
สร้างมูลค่าให้สินค้าและบริการเป็นจุดขาย
สร้างแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ

รวมถึงชูสถานที่อันซีนต่างของไทยให้กลับมาเป็นที่นิยม
สร้างรายได้อาชีพให้คนในชุมชนเพิ่มขึ้น
โดยตั้งเป้าผลักดันให้ไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ติด หนึ่ง ใน เจ็ด ของโลกในปี สองพันห้าร้อย
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน